คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่ชนบุรีเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาตกเป็นผู้ต้องหาทั้งเรื่อง
หลบหนีไปอย่างลอยนวลนะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองขาม
อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีนะเย็นเมื่อวานนี้เอง
ตำรวจสพนขามพร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีมราชา
เร่งกระจายกำลังการติดตามตัวผู้ต้องหาคนนี้อายุเพียงสิบเก้าปีครับ
ชื่อว่านายพานุวัฒนศรีสุวรรณนะฮะเป็นผู้ต้องหาคดีวิ่งราวทรัพย์
แล้วก็ยาเสพติดเขาวิ่งออกจากโรงพักพร้อมกับกุญแจมือ นะฮะ
ผู้ต้องหาวิ่งข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามนะปีนกำแพงสูงสี่เมตร
กระโดดลงไปในสวนมะพร้าวแล้วก็ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
หลบหนีไปอันนี้ใบหน้าของผู้ต้องหานะครับ
ขณะเดียวกันก็มีการไปดักซุ่มติดตามอยู่ที่ห้องพักของเขา
แต่เพียงว่าผู้ต้องหาคนนี้สวมเสื้อสองตัวนะฮะ
คุณผู้ชมใครเห็นด้านนอกเป็นสีแดงข้างในเป็นสีขาว
อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่กางเกงขายาวสีดำ
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ขโมยของชาวบ้านไปเนี่ย
ทะเบียนเลขเนี่ยเจ็ดสองสองเก้าชนบุรีนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็เสียบกุญแจคาไว้

ตำรวจยังฝากบอกถ้าใครพบเห็นผู้ต้องหาคนนี้
นี่นะฮะอายุสิบเก้าปีชื่อว่าพานุวัฒน์หรือญาติ

แจ้งเบาะแสไปที่สพนขาม
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอ ศูนย์ สาม แปด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะฮะ ศูนย์ สาม แปด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า

อย่าให้ที่พักพิงหรือว่าอย่าไปช่วยเขาหลบหนี